บอสนกแล้วก็น้องอายนั่นเอง
คือเบื้องหน้าเนี่ยไปไหนมาไหนเราเห็นแต่รอยยิ้ม

แต่บอกเลยว่าเบื้องหลังเนี่ยก็ฝ่าฟันปาก

ถึงขนาดว่าน้ำตาแตกกันมานักต่อนักแล้ว

เดี๋ยวเรามาเล่าต่อค่ะ ไม่อยากไม่อยากให้พ่อเหนื่อยว่างั้นเถอะ ค่ะ ค่ะพ่อทำงานหนักไหมแต่ละวันมีอะไรที่แบบเราเป็นห่วงคุณพ่อบ้างอะ
พ่อเหนื่อยไหมคะ พ่อสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือเวลาเราเหนื่อยเราเห็นเขาถามเขามากอดมาอ้อนมาหอมเราก็รู้สึก มีกำลังใจครับ เหมือนลูกเนาะ ใช่ค่ะเนี่ยไม่รู้จะเอ็น
ดูใครก่อนดีนะคะน้องอ๊ะอายเนี่ย
พอพูดถึงคุณพ่อน้ำตาไหลแหมะเลย
หันไปปอบน้องอายเอ้าพ่อก็น้ำตาไหลตาม
คราวนี้นักข่าวเราไม่รู้จะปอบใครก่อนดีคุณผู้ชมค่ะ
นกเองก็บอกว่าลูกสาวคนนี้เหมือนเป็นคนที่พลิกวิกฤตเลย

เพราะว่าตั้งแต่อุปการะน้องอาอายมาเป็นลูกสาวเนี่ย
โอ้โหมีงานเข้ามีงานเข้างานที่แบบได้เงินนะเข้ามาไม่ขาดเลย
อย่างการมาเปิดวงที่หมอชิดเนี่ยก็เป็นช่วงที่บอสนกเองบอกว่า
ไม่ใช่จะมีโอกาสกันได้ง่ายนะ
จากว่าเออเล่นที่หมอชิดแล้วก็มีงานโซนภาคกลาง
คุณภาคกลางนี่กวาดไปแล้วห้าสิบงานนะปังกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
และที่เราเกริ่นไปคุณผู้ชมว่าเออพ่อลูกคู่นี้อยู่ด้วยกันไม่กี่เดือนก็จริง
แต่ว่าผ่านเรื่องราวดราม่ามาพอสมควร
พอน้องเริ่มเล่นโซเชียลคนรักก็มีเยอะ

คราวนี้เรื่องคอมเมนต์ที่เข้ามาต่อว่าน้องเสียหายเสียหายเนี่ยมันมีมาเรื่อย
คุณน้องอายุเท่านี้เองนะแล้วบอกเลยว่าบอสนกเนี่ยประกาศตรงนี้เลยว่า
ตัวเองจะต้องขอควบคุมการเล่นโซเชียลของลูกแล้ว
คือไม่ใช่อะไรเป็นห่วงลูกเพราะว่าชาวเน็ตก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีเนาะ
เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องไม่ดีก็เยอะเหมือนกัน
แต่ต้องบอกเลยว่าน้องอายคือเวลาแต่งหน้าแต่งตัว
อาจจะดูเป็นสาวแต่ชีวิตจริงน้องเนี่ยก็คือเด็กเล็กคนหนึ่ง
อายุสิบเอ็ดปีเท่านั้นรับรู้อ่านออกเขียนได้
เพราะฉะนั้นคอมเมนต์ด้านลบก็บรรทอนจิตใจน้องเหมือนกันค่ะ
บอกลูกว่าให้ทำใจสบายไม่ต้องไปรู้สึกว่าเราต้องสู้กับอะไรทั้งนั้น
คือคนรักเราเป็นแสนคนร้อยคนมันต้องมีคนเกลียดบ้าง
คือมันเป็นเรื่องธรรมดาไม่ว่าเขาจะด่าจะว่าอะไร
ให้หนูมองผ่านจะบอกอย่างนี้ให้หนูมีความสุขกับคนที่เขารักเราดีกว่า
เดี๋ยวในในส่วนนั้นถ้ามันแรงเกินไปพ่อจะเป็นคนดูแลจัดการเอง คอมเมนต์อะไร ที่เป็นกำลังใจก็ ค่ะ